แล้วก็ล่าสุดนี่นะสวนดอกไม้ที่เราจะพาไป
ต้อนรับด้วยอ่านนึกออกไหมคะ

ผมนับเป็นคนนะฮะ ไม่ได้นับ โอเค
ถ้าอยากรู้เอาอย่างนี้ไปดูดีกว่าคุณผู้ชม

โอ้ ไปดูกัน โห

อายุแค่ห้าเดือนเองเป็นเพศเมีย
มีคนติดตามกว่าหกแสนคน

ความน่ารักของมันเนี่ยคือเวลาใครเรียกบุญทิ้งเรียกชื่อมันเนี่ย
มันก็จะขานรับด้วยการร้องเสียงหวานออดอ้อน
แล้วก็วิ่งไปหาแตกต่างจากแพ้ตัวอื่น
เหมือนกับว่ามันฟังภาษาคนรู้เรื่อง
ก็เลยกลายเป็นเซเลปประจำถิ่นที่นนศิลาฟาร์มแห่งนี้นะคะ
พอมาถึงนนศิลาฟาร์มคุณผู้ชมก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติอันร่มรื่น
มองไปก็จะเห็นทิวเขาห้อมล้อม
ลมพัดเย็นสบายบนพื้นที่กว่าหกไร่
แล้วก็ยังมีสะพานไม้ไผ่ยาวกว่าสองร้อยเมตรด้วย
ระหว่างเล่าไปคุณผู้ชมก็ดูความน่ารักของเจ้าบุญทิ้งไปด้วยนะคะ
คือต้องบอกว่าที่นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่คนชื่นชอบ

ดอกดาวกระจายดอกมะเกร็ด
งดงามจริงเห็นไหมคะนักท่องเที่ยวก็ไปถ่ายรูปกันตามมุมต่าง
บอกว่าใครจะมาเที่ยวที่นี่มาได้นะ
หายห่วงเลยเพราะว่าที่นี่จะมีระบบการจัดการเรื่องการป้องกันโควิดอย่างดี

ส่วนใครจะมาชมเนี่ยเรามีค่าเก็บค่าบำรุงสวนดอกไม้แค่ยี่สิบบาทเท่านั้น
ยี่สิบบาทเอง ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นการบำรุงรักษาดูแลดอกไม้แล้วก็ให้อาหารเจ้าบุญทิ้งด้วยนะคะ

โอ้ชอบมากเป็นคนที่ชอบทุ่งดอกไม้ชอบต้นไม้ธรรมชาติครับ